ของครูยุ่นนะครับล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการสั่งปิดมูลนิธิครูยุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่มีข่าวมีคราวแล้วก็มีคลิปออกมาเรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็กนั่นเอง
คุณผู้ชมเป็นคลิปนี้นะฮะก็เป็นข่าวใหญ่โตไปในช่วงที่ผ่านมาครับ
แล้วก็สั่งปิดบ้านคุ้มครองเด็กสามหรือว่าบ้านครูยุ่นมีผลตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ขณะที่บรรยากาศที่บ้านครูยุ่นล่าสุดก็เงียบสนิทเลยไม่มีเด็กอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าข้าวของของเด็กน้องบางอย่าง

รถจักรยานต่างแล้วก็มีแม่บ้านเดินทำความสะอาดอยู่สักหนึ่งคนนะครับ

มนตรีสินทวีชัยได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าก็รู้สึกเสียใจนะแล้วก็ใจหายครับ
ที่มูลนิธิถูกสั่งปิดหลังจากนี้จะมีการอุทธรณ์คำสั่งของผู้ว่า
หรือไม่นั้นก็อยู่ในดุลยพินิษฐ์ของคณะกรรมการมูลนิธิ
ส่วนตัวไม่สามารถตัดสินใจได้ในอนาคตอาจจะมีการปรับสถานที่นี้
เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะต่อไป ในส่วนเรื่องของคดีความ
เนื่องจากว่าครูยุ่นเองก็ยังอยู่ในสถานะของผู้ต้องหา
ข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กและร่วมกันใช้แรงงานเด็กนะครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยตำรวจก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
หลักฐานเรื่องของคดีการค้ามนุษย์ด้วยหากมีหลักฐานเข้าข่าย
ก็อาจจะต้องโดนเพิ่มข้อกล่าวหาต่อไป ส่วนเด็กของมูลนิธินั้นเนี่ย
ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมสมุทรสงครามเอง
ก็จะมีการนำเข้าสู่กระบวนการสอบประวัติแล้วก็ส่งกลับไปสู่ครอบครัว
บางส่วนอาจจะรับเอาไว้ในสถานสงเคราะห์ของเด็กแล้วก็ให้การศึกษาเด็กต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องราวของมูลนิธิครูยุ่นนั่นเองนะครับ